เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลนะคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพคุณลุงคนหนึ่ง
ถูกรุมกระทืบจนลงไปนอนกองกับพื้นเลือดกำเดาไหลอยู่กลางซอยคาวบอยย่านอโศกค่ะ
พอลงพื้นที่ไปถามแม่ค้าแถวนั้นก็บอกว่า
แกโดนประจำโอ้โหงงไหมคุณ
แกบอกแกโดนโดนซ้อมแบบนี้ประจำเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
มีอาชีพขายขนมอยู่ในซอยนะคะโอ้โห
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ซอยคอบอยที่เกิดเหตุด้วยนะ
ไปเจอกับคนแถวนั้นเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
ก็ไปสอบถามว่าเออรู้จักคุณลุงคนนี้ไหม
มันเกิดอะไรขึ้นพอจะเห็นเหตุการณ์หรือเล่าอะไรได้บ้างเอาลองฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ นั่งศาลแกออกแกมาขายตลอดแหละเพราะผมก็นั่งขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นแหละ ก็เห็นแกเห็นแกประจำ แกจะหิ้วมาจากทางนู้นมั่งที่ก็มาจากปากซอยคาร์บอยเข้ามาขายตอนเย็นไม่
เคยคุยไม่เคยคุยก็แค่ว่าเออลุงนั่งขายไปเลยแกก็นั่งขายอยู่นั่นแหละ แกอายุแกก็อายุเยอะแล้วนะนางสารแกงวดก่อนแกก็โดนเขาตีหัวแตก แกโดนเขาตีนะงวดก่อนนี้แต่ก็หลายเดือนแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตามตัวเจอนะคะว่าคนก่อเหตุคือใคร
แต่ก็อย่างที่พูดคุยกันกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะว่าคุณลุงแกเนี่ยโดนแบบนี้เป็นประจำ